เมื่อวานนี้สองแม่บ้านก็ล้วงลึกพูดคุยทำความรู้จักขุนชานนท์กันแบบจัดเต็มไปแล้ว
แต่วันนี้อยากจัดหนักเรื่องหัวใจ
พร้อมให้เปิดเผยสเปคว่าผู้หญิงแบบไหนจะสามารถครองหัวใจหนุ่มคุณได้
ไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะกับคุณชานนท์ค่ะ

ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังทิ้งไว้สำหรับบอกว่า ใช่ไหมคันว่าน้องเขาจะตอบบอกว่ามีกันเรามียาหมองไง เออมาถามดีกว่า มีแฟนหรือยัง คันอยู่เลย ค่ะ

โสดอยู่ครับ สเปคเหรอสเป สเปคล่ะ
ชอบผู้หญิงแบบ หุ่นดีค่ะ หุ่นดี

มากอะเราชอบแบบ คนสะอาดคนใส่ใจคนอะไรเงี้ยมันก็หายากที่มันจะเป็นแบบ เนื้อคู่อะ อะไรบ้างเช่นสะอาดคือยังไง อะ พกทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยหรอหรือว่าสะอาด เป็น คนระเบียบเยอะ ใช่
ก็ก่อนอื่นเราต้องเราต้องดูผมจะดูเท้าอะ เท้า สมมติไปเดทกันปุ๊บดูเท้า อ่าเท้า เล็บเท้าได้ พี่กาว
เล็บเท้าสวยแสดงว่าเขา ดูแลตัวเองเล็บเท้าเป็นแบบจุด ดูแลตัวเอง
คนไม่ค่อยมองไง อ๋อถ้าเกิดเขาใส่รองเท้าหุ้มข้อมาแบบว่าแบบไม่เห็นนะเป็นแบบทัชชู ก็รอรอ
งหวะต่อไป โอกาสหน้า รอ เล็บเท้าสำคัญอันดับหนึ่งแล้วเล็บมือล่ะ แอบดูไหมหรือว่าแบบขอดูแบบจับมาดูเลย เล็บมือก็ก็ด้วยฮะ
มันก็ต้องสังเกตกันไหมก็แค่เนี้ยเห็นไหม อืม

เราล่ะแล้วเราเราสะอาดหรือเปล่า เราสะอาดเราสะอาด

เข้าไลน์ก็ไม่ใช่แล้วมั้ง เอาทำไมเรา
เดี๋ยวนี้มันมีคุณผู้ชายเข้าร้านเยอะนะ
แบบเพราะว่ามันจะมีขัดเงา

นึกว่า เข้า นั่นเป็น
เหรอ นี่แฟนพี่กาวนะไปเข้าร้านทำเล็บ

เล็บมันเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยมีคนเห็นอะ

มากขึ้นมันเป็นอย่างนี้มากกว่าอย่างนี้คือคุณเป็นคนที่เจ้าระเบียบมาก

ขอความเจ้าระเบียบหน่อยสิว่าเช่นอะไรบ้าง

เมื่อก่อนเพื่อนเพื่อนจะไปบ้านผมใช่ไหม
ก็คือจะเข้าบ้านมาเป็นสิบคน

ก็เปิดประตูยุงก็เข้าผมก็บ่นบ่นบ่นบ่น

เรียบร้อยกินคงกินข้าวเอาไปล้างเอง
วันนั้นผมแบบน็อกงานทำงานเสร็จห่มผ้า
เปิดแอร์ปิดรั้วล้างจานเก็บของ

ยังกลายเป็นคนปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้า เสียงดังเดี๋ยวคุณตื่น ข้าวข้าว ไม่ ไม่ได้หรอกว่าเพราะอะไรรู้ไหมกลัวน้องด่าไง โอ้ยน้องไม่

หญิงอืมอย่างนี้เลย อ๋อคือคุณมีน้องสาว มีน้องสาวครับ
การแต่งตัวเนี๊ยบแบบนี้มีคนจัดให้หรือว่าทำเอง?

อะไร ไซส์ L อ๋อ L เหรอ

คือทุกเช้าเราต้องมานั่งเลือกใช้เวลาเหมือนผู้หญิงหรือว่า

ก็ตื่นมาแล้วก็เราหาของกินตอนเช้า
เวลาที่ต่อจากบ้านก็คือเวลาเนี้ย
มันก็มีเวลานวลอีกสิบนาทีแล้วก็นอนงวงเงียได้ไง
แต่คือต้องมาจัดชุดตอนเช้าอีกเนี่ยมันเสียเวลาตรงนั้นไปไง
เราก็เตรียมให้พร้อมที่จะทำงาน
แล้วผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ของคุณเนี่ยมันจะต้องขนาดไหนเนี่ย
เจ้าระเบียบขนาดไหน พี่กาวว่าต้องปล่อยวาง
แล้วต้องเป็นชะนีแบบว่า คือแบบ ท่องนโมท่องนโมนิดนึง
ไม่แต่เขาเจ้าระเบียบเนี๊ยบขนาดนี้ช่างเลือกขนาดนี้
ดูลุคแล้วดูเป็นคนเจ้าชู้อะสมมุติสมมุตินะ
ถ้าเกิดว่าไปจีบสาวคนนึงค่ะอ่าแล้วเพื่อนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบน้องขุนเลย
เพราะว่าลุคเนี่ยแบบดูเจ้าชู้ดูแบด
จะทำยังไงให้เพื่อนเขามายอมรับในตัวเรา
ผมต้องบอกว่า
ผมไม่ทำให้เพื่อนเขามายอมรับผมหรอก

เพื่อนๆเขาต้องรับได้ดิถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงจริงๆ

ก็คือว่าจะเอาชนะใจผู้หญิงคนนั้นแทนที่จะ
ไปชนะใจเพื่อน
ถ้าสมมุติว่าพี่พี่มีแฟนใช่ไหม

คือตอนเด็กๆอะเขาคงเลือกเพื่อน ตอนเด็กย้อนย้อน

ก็ไป ตามนี้นะคะ

เซ็กซี่ที่สุดในร่างกายคืออะไร?

น่าจะเป็นลูกกระตาแล้ว

โชว์โชว์โชว์เออ

แบบสละอิไง

หน้าเขาเป็นคนน่ายิ้มนะเวลาตาเขายิ้มอะ

เซ็กซี่ยังไงเหรอคะ

แบบว่าเหมือนกับเข้าใจอารมณ์ผู้หญิงอะใช่ไหม

ถ้าสมมุติคนอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบ

ค่อย พึ่งพาทั้งกันและกันก็คือ

ก็ต้องมีแฟนเป็นคนใจเย็นเพราะว่าบอกว่าเป็นคนใจร้อนใช่ไหม

ไม่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากรู้
คือจีบสาวตั้งแต่ปห้าเลยเหรอคุณ?

เขาต้องสวยมากสิเขาได้เป็นดราเมเยอร์ของโรงเรียนเลย
ใช่แล้วคือชอบชอบมากตอนตอนเด็กๆแล้วก็ยังอ้วน

จนประมาณปีหนึ่งมั้ง

คุยอยู่แป๊บหนึ่ง คุณช่างแต่ปห้า จีบถึง อืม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

ก็คือมันก็ปห้า

ไปเจอในเฟซนี่แหละ ใช่โอ้ยเพื่อนของ
อนเนี่ยโอ้ย ชิล ชงกันเลยชง ชง แต่เขาก็จำเด็กชายขุนคนนั้นได้ใช่ไหม ได้ได้ครับ

นั่นน่ะสิ ยังหาไม่ไม่มีเลยอะ
จอเลยอะ เวลาหมดลงอีกแล้วอะพี่กาวจริง หมดอีก เอาหมดอีกแล้ว

ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแบบว่าล้วงลึก ลึก ลึกมากๆ ลึกกว่านี้อีกเหรอ ลึกลึกกว่านี้

เปลี่ยนชุดอะไรด้วยชุดนี้หล่อแล้วชอบ ชุดนี้หล่อและหอมด้วยเนี่ยหอม ใส่มา
สองวันแล้วนะ ไม่เป็นไรอีกวันหนึ่งกำลังดี ไม่กินกิน